ลุกขึ้นมาแต่งผีอย่างสยดสยอง
ฉันชอบคู่นี้ คอนเซ็ปต์เลิศชอบ คือเขาแต่งเหมือนมาก เนาะเหมือนมากเลยเพราะเขาแปลงโฉมเป็นโจ
เกอร์และฮาริควินค่ะสองคู่รักวายร้ายบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยเขาลงทุนมากทั้งสีผมคุณดูเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียว
อีกคนนึงเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสีชมพูใช่ไหม
รวมถึงการแต่งหน้าคือเหมือนมากอะแล้วก็การแต่งตัวแต่ที่ยอมสุดนี่ต้องยกให้คนนี้เลยค่ะ
เจ้าแม่แฟชั่นคุณแม่ชมพู่อารยาของเรา
ลงทุนสุดเพราะอะไรรู้ไหมนี่ไม่ได้ใช้แอปนะ
แต่ลงทุนเพ้นสีฟ้าทั้งหน้าและตัว
โอ้โหคุณขอชื่นชมไปถึงคนคิดคอนเซปต์ด้วยนะแล้วก็คนแต่งหน้าด้วยนะสวยมาก
สีฟ้าอย่างนี้ยังสวยได้ขนาดนี้คือคนอะไร คารวะจ้ะ
ต่อกันที่ซุปตาตัวน้อยกันบ้างค่ะที่คุณพ่อคุณแม่เขาก็จัดเต็มนะคะ
จับแต่งองค์ทรงเครื่องไม่แพ้เหมือนกัน
ชมคลิปวิดีโอน่ารักที่เราประมวลไว้ให้ชมกันหน่อยค่ะ
โหเป็นไงล่ะแต่ละคนจัดเต็มมากนะคะ
คือซุปตาเนี่ยพอเวลามีเทศกาลอะไรแบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นแบบความสนุกของพวกเขาเลย
จริงพวกเราก็สนุกนะบางคนเนี่ยไม่ได้แต่งเองก็ใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์แต่งออกมาลุกขึ้นมาแต่งหน้าผีได้เหมือนกัน
ว่าแหละเว้นว่าจะโควิดมานานก็ขอปล่อยผีซะหน่อยแหละ